กรณีของพลตำรวจเอกประวุฒิถาวรสิรินะครับ

เชือดประวุฒิผิดอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด
เพราะว่าพนักงานสอบสวนในคดีสำคัญ

เตรียมเสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงนามเห็นชอบ
ส่งฟ้องพลตำรวจเอกประวุฒิถาวรสริอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

กรณีที่สารวัตรเอี๊ยะและก็หมอหยองมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง

ก็คือเรื่องของการติดตั้งเสาส่งสัญญาณวิทยุบนอาคารใบหยก
ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายดำเนินการโดยที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่า
ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนคดีนี้พบว่า
ทางของพลตำรวจเอกประวุฒิถาวรสิริมีส่วนเข้าไป ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
โดยภายหลังจากคณะพนักงานสอบสวนคดีสำคัญที่มีพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นหัวหน้าชุดทำงาน
ได้พิจารณาการกระทำความผิดของพลตำรวจเอกประวุฒิถาวรสิริ
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอดีตโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในกรณีที่ร่วมกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้
ร่วมกันติดตั้งเสาส่งสัญญาณวิทยุบนอาคารตึกใบหยกนะครับ
โดยใช้ในกิจกรรมสำคัญโดยผิดกฎหมาย
ที่ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องมีการตรวจสอบนะครับ
ทีมสืบสวนก็พบว่าการกระทำของพลตำรวจเอกประวุฒิมีความผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่
หรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับ
พลตำรวจเอกประวุฒิไว้ก่อนแล้วนะครับ
ด้านพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามณกุลก็บอกว่า
ทางคณะพนักงานสอบสวนได้ทำหนังสือ
เห็นควรให้ดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกประวุฒิ
เสนอต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

หากพลตำรวจเอกจากทิพย์เห็นชอบตามข้อเสนอของพนักงานสอบสวน
คณะพนักงานสอบสวนก็จะส่งเรื่องต่อ
ให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชพิจารณาดำเนินคดี
กับพลตำรวจเอกประวุฒิในทันทีนะครับ
แล้วก็พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าไม่กังวลนะครับ
กังวลว่าพลตำรวจเอกประวุฒิและผู้ที่ถูกกล่าวหาอาจจะหลบหนี
บอกว่าเนื่องจากในการสืบสวนสอบสวน
มีกระบวนการติดตามจับกลุ่มเพื่อมาดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับ